เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูว่า
ของขวัญปีใหม่เราควรจะให้อะไรดี

ทุกวันนี้นี่นิ้วนี่เขียนอะไรไม่ได้
แล้ว บางที นะโทรศัพท์ตกน้ำ ลืมไปแล้ว
หายหมดทุกอย่างเลย ลืมลืมงานลืมอะไรไปหมดเลย

ก็ต้องจดทิ้งเอาไว้ในสมุดโน้ต

ผมก็มักจะจดเอาไว้ในปฏิทินของสมุนโน้ตแบบนี้

วันนี้เราต้องไปที่นั่นที่นี่ยังไง

คุณ ที่กองอยู่โต๊ะคุณอะ
เออมันก็เป็นไอเดียที่ดี
อันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์ด้วยเหมือนกัน

ดูอย่างแรกไปแล้วแนะนำอย่างที่สองกันหน่อยดีกว่า
ชื่อว่าคนที่ชื่นชอบความหอมจะต้องชอบมากแน่นอน ชอบมากเลยค่ะ
นี่ไงคะน้ำหอมค่ะน้ำหอมก็มีหลากหลายกลิ่นนะ
ของผู้หญิงของผู้ชายก็มีความแตกต่างกันไป
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญอีกหนึ่งอย่างที่คนนิยมมอบให้กัน
เพิ่มความรื่นรมให้กับปีใหม่นะคะเพิ่มความสดใสให้กับปีที่จะมาถึงนี้ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีหลากหลายแบรนด์
อันนี้ก็ขอให้เราเลือกตามกระเป๋าของเราด้วย
อย่าทำให้ตัวเองต้องลำบากเพราะซื้อของแพงเกินไปอะค่ะ
จริงที่มัน ราคาไม่แพงก็คือ แบรนด์ไทยอะน้องใบตอง มีหลายราคา สะดวกสบาย
ใช่ค่ะดิฉันใช้ยี่ห้อหนึ่งทิโปร ทิโปร อะไรนะ ทิโปรทิโปรทิโปร ทิ

ดิฉันเลยได้กลิ่นแบบไม่แปลกอะ
ผม ว่า ดิฉันเหยาะ เหยาะเหยาะก่อนมาทำงานทุกเช้าเลยอะ
น่าล่ะคุณถึงได้หอมเข้มข้นขนาดนี้
ข้าวสวยร้อนนี่ได้เลย กลม

มีแต่คนบอกว่าผมเป็นนุ่มเนื้อหอมอยู่แล้ว

ให้คนซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่นะ ยังมีอีก

เหล่าบรรดาอุปกรณ์ไอทีต่าง
ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องทรงเครื่องเสียง

พวกอุปกรณ์ไอทีพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจ
แล้วก็เหมาะมากที่จะนำมาเป็นของขวัญ
เพราะว่าใช้กันทุกวันอยู่แล้ว
สมัยนี้จริงนะโหเดี๋ยวนี้นะ
คุณพ่อคุณแม่เราอย่างนี้สมาร์ทโฟนนี่คล่องแคล่วกว่านะจ๊ะ

ลาแบตหมดนี่แบบท่านโลเทคนี่ไม่มีไม่ใช่แล้วนะ
อะจากพวกเทคโนโลยีและผ่านไปนะคะ
ของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ไม่อยากให้หลายๆคนพลาด

มันคือแพ็คเกจการท่องเที่ยว
อันนี้สำคัญมากเลยคุณเพราะว่า
เวลาเขามีการจัดงานใช่ไหม

เกจการท่องเที่ยวที่มันราคาถูกนิดนึง
แล้วมันคุ้มค่ามีที่พักที่กินที่เที่ยวครบพร้อมเลยนะคะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าแพ็คเกจการท่องเที่ยวแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่ถ้าเกิดว่าให้ไปแล้วเนี่ย
น่าจะถูกอกถูกใจผู้รับแน่นอน

แล้วเคยมีคนซื้อแพ็คเกจให้น้องใบตองนะ ใช่ค่ะ

เพราะว่าเราเคยส่งเธอกลับคืนสู่ธรรมชาติ

ใช่ดิฉันเป็นคนที่ทุกที่ต้องการ

ดิฉันเคยได้แพ็คเกจไปแล้วไม่ต้องกลับ
แต่ดิฉันยังกลับมาได้เลย สุดยอด ชื่นชม เห็นไหมล่ะ ครับ